แกนนำในซี่ของสามร้อยสิบสองเสียงนะฮะ
ซึ่งเขาบอกเป็นรัฐบาลข้าวต้มมัดใช่ไหม
ไทยสร้างไทยเนี่ย ไทยสร้างไทยมีอยู่ทั้งหมดหกเสียง
เขาจะว่าอย่างไร ไทยสร้างไทยนะครับ
นาวากาตรีสิทธาธิวารี แกนนำพรรคไทยสร้างไทยวันนี้
มาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ ใช่ค่ะก็มาคุยกับไทยรัฐค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะเห็นด้วยเห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลออกมาแถลงในวันนี้นะ
คือการยังอยู่กับร่วมกันกับแปดพักร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเดิม
มองว่าถ้ามีพักใดพักหนึ่งท้อหรือใจอ่อนข้ามไปจับมือกับอีกฝั่ง
ประชาชนก็อาจจะผิดหวัง แล้วก็รากฐานของสวก็มาจากกระบวนการเผด็จการที่นำมาฝังเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ
ดังนั้นแล้วพรรคร่วมต้องยึดหลักของตัวเองเอาไว้ให้มั่นค่ะ แล้วก็ทำตามเจตนารมณ์ของประชาชน
เพราะว่าสวเนี่ยจะอยู่ได้อีกไม่ถึงสิบเดือนอันนี้คุณสิทธาบอกนะคะ
แล้วก็เชื่อด้วยว่าเราจะไม่ต้องทนไปถึงสิบเดือนหรอกเดี๋ยวในที่สุดเขาก็จะมีสามัญสำนึกได้เองว่า
ที่ประเทศขับเคลื่อนไม่ได้ก็เพราะพวกเขา แล้วก็จะคืนอำนาจให้กับฝั่งประชาธิปไตยเอง
แต่ถ้ามีพรรคการเมืองไปเล่นตามเกม เราก็จะติดกับดักการสืบทอดอำนาจไป
และประชาชนก็จะผิดหวังเอามากๆด้วย คุณสิทธายังบอกต่อด้วยนะคะ
แปดพรรคนั้นจะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลซึ่งแสดงให้เห็นไปแล้วนะคะ
เมื่อถามว่าเป็นไปได้ไหมที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย
จะไปหาพักที่เก้าพักที่สิบมาเพิ่มจะได้ให้เสียงมันเพียงพอ
คุณสิทธาตอบแบบนี้นะคะว่าในฐานะพรรคน้องเล็ก
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากตรงนี้นะคะแต่ส่วนตัวไม่อยากเห็นนะ
ไม่อยากเห็นสองลุงเข้ามายุ่งเหยิงในกระบวนการของเรา
และคิดว่าเราควรยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองค่ะอย่าเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย
เพราะมันไม่ได้ทำให้เชื้อโรคลดลง แต่จะเป็นการเพิ่มพื้นที่เชื้อโรคให้มากขึ้น
แล้วก็จะกลายเป็นน้ำเสียไปเสียทั้งหมดค่ะ ทีนี้พอถามว่าจะมีพรรคการเมืองไหนล่ะ
ที่จะยอมกลืนเลือดตัวเองจะไปจัดตั้งรัฐบาลไหม
แม่คุณสิทธาตอบน่าสนใจบอกนะคะบอกว่าตอนนี้มันก็มีแค่สองพรรคหลัก
คือก้าวไกลกับเพื่อไทย แต่ก้าวไกลเนี่ยเขายืนตรงชัดเจนว่าไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
หากพักเพื่อไทยยืนตัวตรงแล้วบอกว่าก็ฉันไม่ไป
จะรวมกับก้าวไกลก็จะไม่ได้โดนกระแสต่างๆอะไรหรอก
แต่ส่วนตัวมองแบบนี้ว่าพรรคเพื่อไทยเองยังมีความไม่ชัดเจน
คุณสิทธาพูดนะคะ ในการแถลงหรือให้สัมภาษณ์ต่างๆ
เพื่อไทยไม่ชัดเจนเป็นการตอบแบบเหมือนครึ่งครึ่งกลาง
ซึ่งประชาชนเดาทางได้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร
และถ้าเกิดว่าวันใดล่ะที่พรรคเพื่อไทยแยกไปกับพรรคก้าวไกล
ไปจัดตั้งรัฐบาลกับขั้วตรงข้าม ผมนะยืนยันว่า
จะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเหมือนเดิม จะยืนอยู่กับจุดที่ก้าวไกลยืนอยู่
แต่นี่มันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะไม่ใช่มติของพรรคแต่อย่างใด
แต่เท่าที่ผมไปคุยกับสมาชิกหลายคนก็เห็นตรงกันว่า
ควรจะต้องยึดหลักประชาธิปไตยลองฟังเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไทยถ้ายืนตัวตรงบ้างแล้วบอกว่าฉันไม่ไป
ฉันจะรวมกับก้าวไกล เอาให้ชัดเอาให้ตรง
แล้วก็แบบคือการพูดเนี่ยมันจะเป็นการพูดที่แบบ
เหมือนมีเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ประชาชนรู้สึก
บอกว่าตอนนี้เป็นยังไงโอ้ช่วยให้สุดมืออะแล้วถ้าสุดมือแล้วจะเป็นไง
เราทำสุดความสามารถ จะมีโอกาสจะข้ามคั่วไปไหม
ตอนนี้ยังอะไรอย่างเงี้ยพอพูดคำว่าตอนนี้ยังเนี่ย
มันเอาจริงๆอะไม่พูดดีกว่า ถ้าจะบอกว่าบอกไม่ก็คือไม่
พี่ปุดยืนยันว่าจะอยู่ข้างก้าวไกลเหมือนเดิมใช่ไหมครับฝั่งประชาธิปไตย
ตัวผมนี่นะครับไม่ได้บอกว่าผมจะอยู่ข้างก้าวไกล
แต่ว่าณสถานการณ์นี้เนี่ยก้าวไกลเขาเขาทำถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนก็เขาเดินมายืนตรงนี้ผมก็เดินไปยืนตรงนี้ด้วย
ทีนี้ถ้าถามตัวผมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าในพักเนี่ยยังไม่ได้คุยกัน
ผมก็พยายามที่จะคุยว่าแบบเราควรจะชัดเจนนะ
เพราะว่าเวลาผมออกรายการเนี่ยผมก็จะพูดได้แค่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ไป
คือถ้าเกิดจะไปรวมกับกับทางฝั่งลุงอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เอา